นะคะในจังหวัดปราจีนบุรีจนเขาเรียก
กันว่าเป็นแยกวัดใจ และล่าสุดเนี่ย อ่า

ได้ นะคะนี่คือภาพวงจรปิดนะคะรถกระบะตู้ทึบนะคะขับผ่านแยกบ้านดงเขาเรียกแยกบ้านดงบังนะคะ
แล้วสุดท้ายก็ไปชนกับมอเตอร์ไซค์ที่มาจากทางตรง
ก็เหตุการณ์นี้มีคนได้รับบาดเจ็บหนึ่งรายค่ะก็คือผู้หญิงที่ขี่รถมอเตอร์ไซค์
มีแผลถลอกตามร่างกายแล้วก็ขาด้านขวาก็ ผิดรูปนะคะ ฮะ
ต้องนำส่งโรงพยาบาลนะคะ เจ้าพระยาอภัยภูเบศร
คนที่ขับรถกระบะตู้ทึบเนี่ยคือคุณนรงศักดิ์กลิ่นโสพล
บอกกับผู้สื่อข่าวบอกว่าเขาถึงแยกเนี่ยเขาก็ชะลอรถนะ
แล้วก็ก่อนที่จะข้ามทางตอนนั้นเนี่ยมองแล้วมองซ้ายมองขวา
ไม่เห็นรถอื่นแต่พอมาถึงตรงนั้นเนี่ย
ก็ปรากฏว่ามีรถมอเตอร์ไซค์ขับตรงมาจนเกิดอุบัติเหตุขึ้นอย่างที่เราเห็นนี่แหละค่ะ
แต่ถ้าไปคุยกับชาวบ้านแถวนั้นเนี่ยเขาบอกโอ้โหอุบัติเหตุเกิดขึ้นบ่อยจริงๆนะคะ
แล้วแต่ละครั้งเนี่ยก็บาดเจ็บกันล้มตายกันหลายกรณีหลายครั้งแล้วนะคะ
ก็มีเสียงวิงวอนบอกว่าอยากจะให้ติดตั้งสัญญาณไฟนะคะ
เพื่อความปลอดภัยสำหรับผู้ที่ใช้ถนนหน่อยค่ะ
เป็นสี่แยกที่เป็นถนนใหญ่แล้วก็รถสัญจรกันเยอะด้วยนะคะ
ก็น่าจะมีสัญญาณเพื่อความปลอดภัยสำหรับผู้ที่ใช้ถนนกันสักนิดหนึ่งค่ะ